เรื่องของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สามใบสิบแปดล้าน
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
เป็นเรื่องของนายศรีอนนท์ค่ะหรือว่าในเป้งอายุสามสิบสี่ปี
เขาบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบแปดล้าน
แต่ลอตเตอรี่เขาหายไปเขาสงสัยพี่ชายกับน้าสาว
ว่าขโมยไปแน่เลยเขาจำได้ว่าเขาซื้อเลขอะไร
วันหวยออกก็ดีใจจะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินปรากฏว่ามันหายไปแล้ว
แล้วพี่ชายเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกไปหลังวันหวยออก
พี่ชายกับน้าสาวจริงแล้วอยู่บ้านเดียวกัน
ข้าวเก็บของออกจากบ้านไปเฉยเลยทั้งที่ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
แล้วพี่ชายเนี่ยก็ไปกินหรูอยู่สบายงานการไม่ทำแล้ว
เขาก็เลยสงสัยว่าแล้วพี่ชายไปเอาเงินมาจากไหนทำไมอยู่ดีร่ำรวยผิดปกติ
แล้วก็บล็อกการติดต่อสื่อสารกับเขาทั้งหมด
ใช่ค่ะทีมข่าวของเราเจอทั้งพี่ชายเจอทั้งน้าสาว
ทั้งคู่ปฏิเสธนะคะครับแต่ในเป้งยังคงยืนยันว่า
พี่ชายกับน้าสาวแน่เพราะเขาไปดูกับร่างทรง
ร่างทรงมาบอกว่าคนที่เอาไปเนี่ยเป็นผู้ชายคนนึง
เป็นผู้หญิงคนนึงรู้จักกันดีแล้วไม่ได้คืนหรอกลอตเตอรี่ที่หายไป
นี่เขาบอกร่างทรงบอกอ๋อเลยฮะใช่
แต่ว่าเท่าที่ฟังทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้มีหลักฐานใช่ไหม
เป็นเพียงแค่ข้อมูลการบอกเล่า
ยังแต่ว่าตำรวจรับไว้เป็นคดีแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมเนี่ย
ให้ทนายรณรงค์ช่วยแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้สอนอคลองตัน

ใช่ ไปตรวจสอบดูว่ามีใครไปขึ้นเงินอะไรยังไง
จริงค่ะนายศรีอนนท์แสงอรุณหรือว่าในเป้งค่ะ
อายุสามสิบสี่นะคะขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เพื่อตามหาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดสิบหกมิถุนายน
หมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์ห้าห้าเขาบอกว่าเขาจำเลขนี้ได้แม่น
เพราะว่าเลขตัวหน้ามันไปคล้ายกับทะเบียนรถของเขา

ใบเขาบอกเขาถูกสิบแปดล้านแต่หายไป
สงสัยพี่ชายที่ชื่อว่าในสิง

เรื่องนี้มันเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน
เป้งเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่ที่ปั๊มน้ำมันปอตทที่เขาติดป้ายว่าเป็นปั๊มที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับอยู่ริมถนนเพชรเกษมอำเภอเขาย้อย
จังหวัดเพชรบุรีไปซื้อที่นั่นก็เพราะว่า
เป้งเนี่ยไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวษีไปรักษาอาการแปลกเขาบอกว่าเขาหูแว่ว

พอกลับมาบ้านเก็บลอตเตอรี่เอาไว้ในกล่องทิชชู่
แล้วก็วางเอาไว้บนตู้เย็น พอ อืม
วันหวยออกสิบหกมิถุนายนกลับมาดูที่บ้าน
จะเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินเพราะจำเลขได้
แล้วก็มั่นใจว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแน่แน่อืม
ปรากฏว่าลอตเตอรี่ไม่อยู่แล้ว อ๋อคือยังไม่ได้ตรวจแต่ว่าจำเลขได้
จำเลขได้ค่ะอ่าลอตเตอรี่ไม่อยู่แล้วครับ
แล้วพี่ชายก็มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอยู่ดีเก็บข้าวเก็บของ
ออกจากบ้านไปเลยไปกับน้าสาวทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้
อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายเดือนแล้วก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกันมาก่อน
แล้วพี่ชายก็บล็อกทุกอย่างบล็อกไลน์บล็อกเฟซบุ๊ค
คือติดต่อไม่ได้เลยสิบสี่กรกฎาคมเป้งก็เลยไปแจ้งความ
ที่สอนอคลองตันครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเรา
ไปถามหมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะไปถามว่าหมอปลา
จำในเป้งได้ไหมในเป้งเขาบอกว่าไปหาหมอปลา
วันที่เขาไปซื้อลอตเตอรี่คือจะได้รู้ว่าไปหาหมอปลาจริงหรือเปล่า
อืมจะได้เชื่อมโยงไปได้ว่าซื้อลอตเตอรี่จริงไหมอะไรแบบนี้นะ
หมอปลาบอกว่าโอ้โหวันวันหนึ่งคนไปที่บ้านเยอะมากเลยอะ
อืมแล้วเขาจะมีสมุดลงบันทึกไว้อะค่ะว่ามีใครไปหาเขาบ้างอืม
แต่สมุดเนี้ยจะลงบันทึกเฉพาะคนที่ไปพักค้างคืนคนที่ไปเช้าเย็นกลับ
ไม่ต้องเซ็นสมุดบันทึกครับก็เลยไม่รู้ว่าเป้งอะ
ไปเช้าเย็นกลับหรือไปหรือเปล่าหมอปลาบอกว่าไม่ขอฟันทงอืม
ทีมข่าวก็ไปถึงปั๊มน้ำมันที่ในเป้งอ้างว่าไปซื้อลอตเตอรี่จากที่นั่นนะคะ
ครับ ไปคุยกับนายสมิทพ่อค้าแผงลอตเตอรี่ทางเข้าศูนย์อาหารในปั๊มอะค่ะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าในปั๊มน้ำมันนี้มีแผงขายลอตเตอรี่อยู่สามแผง
ทิศใต้สองแผงร้านของนายสมิทอยู่ทางทิศเหนือที่หน้าศูนย์อาหารหนึ่งแผง
ที่ผ่านมาในปั๊มมีกฎห้ามผู้ค้าลอตเตอรี่ขาจรเข้ามาขาย ดังนั้นก็จะมีอยู่แค่สามแผงแน่
ในปั๊มนี้ ถูกต้องแต่ถามว่ามีพ่อค้าแม่ค้าขาจรมาแอบขายไหม ยังไงก็มีแค่นี้
มันก็มีบ้าง แต่ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นมีไหมนึกออกมามันเลยฟันทงไม่ได้สักอย่างหนึ่งอะ
ฉะนั้นถ้าจะไล่ให้เป้งมาชี้สามแผงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะซื้อกับเจ้าของแผงหรือเปล่าอีก
ถูกเนี่ยก็เลยอะเรื่องของการซื้อเนี่ยมันก็ฟันทงไม่ได้แล้ว หมอปลาก็ฟันทงไม่ได้แล้วโอ้โห
แต่มีหลานชายของในเป้ง คนนี้เขายืนยันว่าเห็นว่าในเป้งเสียบลอตเตอรี่เอาไว้ในกล่องทิชชู่จริง
นายกฤษณะสุวรัตน์ค่ะเป็นหลานชายของในเป้งนะคะเขายืนยันว่าเขาเห็นนะ
เห็นว่าในเป้งเอาลอตเตอรี่ใส่ไว้ในกล่องทิชชู่แล้ววางเอาไว้บนตู้เย็น
แต่ไม่เห็นว่าลอตเตอรี่ที่ว่าเป็นเลขอะไรไม่เห็นว่าเป็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า
แต่หลานชายคนนี้ก็บอกว่าหลังจากวันหวยออกพี่ชายของในเป้งที่ชื่อว่าในสิงห์อะค่ะ
ค้นอะไรก็ไม่รู้ที่ตู้เย็นแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงบนบ้านผิดสังเกต
แต่ก็ไม่ฟันทงอีกนั่นแหละว่าในสิงห์พี่ชายของในเป้งขโมยลอตเตอรี่ไปจริงหรือเปล่า
คือถ้าย้อนไปที่ปั๊มก็ต้องไปหากล้องวงจรปิดในวันนั้นที่เป้งบอกว่ามาซื้อใช่ไหม
แต่ถ้าไม่มีเรื่องกล้องวงจรปิดอีกอ่าที่ปั๊มก็ต้องลำบากแล้ว ใช่ไง
ที่บ้านที่หลานชายบอกเห็นเอาลอตเตอรี่มาเก็บแต่มันก็ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรอีกไง
ถูกคือมันไม่ได้มีหลักฐานที่จะฟันทงได้แบบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
หรือต่อต่อให้ตอนซื้อถ้ามีกล้องว่าโอ้โหเนี่ยมาซื้อจริง มันก็ไม่เห็นเลขอีกอะ
ใช่ แล้ว ในเป้งไปถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
ไปแล้วเหรอไปถามใช่ไปถามแล้วครับ
แต่จำเลขชุดไม่ได้ สำนักงานสลากก็ตรวจสอบให้ไม่ได้ไง
มันต้องมีชุดด้วย อืม ถูก ทีนี้ค่ะคนที่ถูกกล่าวหาว่าขโมยขโมยลอตเตอรี่อะค่ะ
คนนี้คือเป้งใช่ไหม เป้ง คนนี้คือเป้งค่ะ คนที่ถูกกล่าวหาคือพี่ชายที่ชื่อว่าในสิงห์
ครับกับน้าสาวของในเป้งนะคะอืมทีมข่าวของเราไปเจอทั้งคู่เลยนะคะ
ในส่วนของน้าสาวค่ะ นางสาวพิษสมัยสุวรัตน์
น้าสาวเนี่ยย้ายออกมาจากบ้านของในเป้งไปเช่าบ้านอยู่ซึ่งก็ไม่ไกลจากบ้านเดิม
น้าสาวยืนยันเลยว่าไม่ได้ไปมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องลอตเตอรี่เลย ครับ
ที่ย้ายออกมาก็เพราะว่าทนไม่ไหวที่ในเป้งแบบชอบซื้อลอตเตอรี่บ่อยนะ
แล้วก็จะชอบพูดถึงเรื่องเทพมากระซิบข้างหูบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าที่ย้ายออกมาเนี่ยถ้าเขาขโมยลอตเตอรี่แล้วเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินจริง
ทำไมต้องย้ายมาอยู่บ้านเช่าเก่าแบบนี้อะทำไมไม่ไปอยู่ที่อื่นไม่หนีไปเลยอะ
ยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเลยแล้วที่ต้องบล็อกเฟสบล็อกไลน์บล็อกทุกอย่างไม่ติดต่อกับในเป้งเนี่ย
ก็เพราะว่าไม่อยากจะรับรู้เรื่องที่ในเป้งมากล่าวหาว่าน้าสาวไปร่วมกับพี่ชายที่ชื่อว่าในสิงห์
ไปขโมยลอตเตอรี่เพราะน้าสาวบอกว่าตัวเองก็ป่วยเป็นความดงความดันไม่อยากจะรับรู้เครียด นี่ ครับ
ส่วนในสิงห์ค่ะพี่ชายที่ถูกกล่าวหานายวีรพลแสงอรุณ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้ขโมยลอตเตอรี่ไปนะคะที่หนีที่บล็อกเฟซบล็อกไลน์ก็เบื่อไม่อยากทะเลาะกับเป้งค่ะ
ที่ผ่านมาเป้งเนี่ยเคยทำร้ายร่างกายเคยขู่ฆ่ามาแล้วด้วย แล้วก็เป้งเนี่ยติดหวยมาก อืม
คิดไปเองว่ามีเทพมาบอกหวยคิดไปเองว่ามีคนมากระซิบบอกว่าพี่ชายกับน้าสาวขโมยลอตเตอรี่ไป
คิดไปเองว่าร่างทรงบอกอะไรแบบเนี้ยครับส่วนที่เห็นว่าไปกินหรูอยู่สบายเนี่ย
พักผ่อนกับเพื่อนเงินที่ได้มาก็ได้มาจากการทำงาน
คือสิงห์เนี่ยที่เป็นพี่ชายของในเป้งเขาตัดสูตรที่ร้านสูตรร้านดังร้านหนึ่ง อ่า
บอกว่าบางเดือนเนี่ยคนมาตัดเยอะมากนะรายได้เขาเป็นแสนนะ
เป็นพนักงานตัดสูตร ดังนั้นรายได้เป็นแสนเขาจะไปกินหรูอยู่สบายบ้างนานนานที

ผมไม่รู้เรื่องอะไรเห็นเห็นแต่มันพูดแล้วก็เอออคนเดียว
แต่คือผมไม่อยากจะรับฟังแล้วไง ตั้งแต่บอกว่าเทพมันเป็นเทพ
เทพมาบอกมันกับมีอะไรกระซิบข้างหูคนเป็นพี่ชายดูอาการมารู้แล้ว
มันสมองมันบ้าหวยบ้าอะไรกันเกินไปแล้วเออถ้าบอกมันถูกจริงมีหลักฐาน
ผมจะหาช่วยเลยบ้านหลังนั้นไม้ตรงไหนผมจะงัดออกให้หมดเลย
หาหวยอะ ตอนไปแจ้งความก็ผมเป็นคนพาไป
ที่ใบที่มาโชว์อะก็คือถ้าไม่เออออกกับมันมันหาว่าผมเอาไป
มันจะฆ่าผมไง แล้วผมทำไงผมดูแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ผมก็เลยผมคิดอย่างนั้นนะผมก็เลยไม่อยู่
มันก็ไม่พูดอะไรมันก็ยังไม่ว่าเจาะจงว่าผมเอาไป
พอมีมันบอกมีเทพมีอะไรกระจาย
กระซิบบอกมันว่าสิงสิงเอาแล้วผมว่าอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้
ถ้ามีเทพมาบอกอย่างนี้ ผมก็ ถ้าเป็นผมอะ มันก็เป็นน้องชายไงมันก็
จะทำยังไงได้อย่างเงี้ยก็หนีอย่างเดียวคนมันเพอร์เจอร์มันคล้ายประมาณ
สมองมันจะไม่ปกติผมคิดนะ ไม่ใช่ว่าน้องบ้าแต่มัน
ถ้าคิดว่าน้าเอาไปเขาจะมาทนอยู่ลำบากอย่างนี้เหรอ
สองมุมแบบเนี้ยค่ะอ่ามุมหนึ่งของเป้ง
ที่เขาบอกว่าเขาซื้อมาจริงจริงอืมวางไว้หลังตู้เย็นเนี่ย
กล่องทิชชู่เนี่ยพี่ชายกับน้าสาวเอาไปขึ้นเงิน ค่ะ
แต่อีกมุมหนึ่งพี่สาวกับพี่ชายกับน้าสาวบอก
โอ้โหก็เป้งเป็นแบบเนี้ยค่ะทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่า
ก็ถามตำรวจคุยกับตำรวจเหมือนกันนะว่าจะตรวจสอบยังไงดี
คือมันยากจริงยอมรับว่ายากอะเป็นไปได้ไหม
จะไปตรวจดูลายนิ้วมือที่ตู้เย็น ที่กล่องทิชชู่หรืออะไรแบบนี้
มันจะได้ไหม คือมันมันสืบถึงตรงแค่นั้นมันจะพอหรือเปล่า
คุณมาสอนเพราะว่าลายนิ้วมือคนที่ไปจับมันก็จะต้องเยอะมากไง
มันก็จะวนไปเหมือนกรณีของหมวดจรูนกับครูปีชาใช่ไหมแต่อันนั้นเขาไปขึ้นเงินจริงไง
จากพี่ชายกับน้าสาวของเป้งแบบนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราย้อนกลับไปถามเป้งอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าอาเป้งเนี่ยตกลงพี่ชายเขาบอกว่าเขาทำงานได้เงินเดือนเนี่ยเดือนนึงเนี่ยโอ้โหเป็นแสน
เป้งโต้กลับนะครับบอกว่าถ้าอย่างนั้นไหนเอาสมุดบัญชีมาให้ตรวจสอบหน่อยสิ
ถ้าบริสุทธิ์ใจว่ามีรายได้เดือนหนึ่งแบบเป็นหลักแสนจริง
ประเด็นที่กล่าวหาเขาบอกว่ามีเทพมากระซิบบอกหวยเป็นพวกบ้าหวย
เขาบอกว่าไม่เป็นความจริงนะยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
แต่ก็เป็นการเชื่อบ้างแบบธรรมดาตามปกติของคนไทย
อันนี้เป้งบอกนะครับ พี่ชายที่อ้างว่าต้องหนีไปเพราะถูกทำร้ายถูกขู่ฆ่า
เป้งยอมรับว่าเคยทำร้ายพี่ชายจริงแต่เพราะโกรธที่ไม่ยอมรับว่าขโมยหวยเข้าไป
แต่เรื่องขู่ฆ่าไม่เคยนะเพื่อนที่ตลาดคลองเตยที่เคยทำงานด้วยกัน
ก็ไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วเขาจะทำทำไมเพราะนี่คือพี่ชายเขายืนยันว่าเขาไม่ได้บ้า
น้าสาวบอกว่าต้องหนีไปเพราะอยู่ด้วยไม่ได้แล้วอะไรเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้บ้า
เขาอาจจะดูเหมือนคุยคนเดียวบ้างแต่เขาก็บ่นไปตามของคนที่หาหวยก็หวยมันหาย

เคยบอกว่าเทพบอกลอตเตอรี่ผมผมไม่เคยบอกว่าเทพบอกว่าพี่ชายขโมยผมว่าลอตเตอรี่ผมหายผมสงสัยพี่ชายมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วทำไมผมบอกว่าเขาถึงบอกว่าผมมีเทพมาซิกกระซิบ แล้วทำไมเขาถึงบอกว่ามีเทพมาบอกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งผมไม่เคยพูดออกข่าวผมก็ไม่เคยพูดแม้กับพูดพูดกับเพื่อนผมก็ไม่เคยพูดไม่เคย ยืมจมูกใครหายใจ ทำมาหากินเองตลอดยืมตังค์ผมยังไม่จ่ายเลยครับ
ค่าบ้านทิ้งก็ไม่จ่ายเงินเดือนเป็นแสนจริงหรือเปล่า
ช่วยเอาบัญชีมาให้ดูหน่อยครับบัญชีของตรงบัญชีไหนบ้างเงินเดือนเดือนเป็นแสน
ผมไม่เคยไล่ถ้าบอกว่าไล่คำไหนคำว่าไล่คำไหนคำว่าด่า
คำไหนว่าด่าพี่ชาย เอาเฉพาะช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันจาก ก่อนเขาเขาเนี่ยสิบสี่กรกฎาเนี่ย
เขาว่าว่าผมพูดคนเดียวหนึ่งต้องเข้าใจกรณีว่า
ลอตเตอรี่เราเราเห็นเราเห็นแล้วมันหายเข้าใจต้องเข้าใจเขาว่าบ่นพึ่มพำ
บ่นพึ่มพำจังหวะเขาเดินเห็นนึกว่าเราพูดคนเดียว
เราพูดว่าเฮ้ยรถที่หายไปไหนวะแม่งซ่อนไว้ตรงนี้
เราแค่บ่นพึ่มพำไม่ใช่พูดกับคนเดียวพูดกับใครพูดคนเดียว
ผมบ่นพึ่มพำตามภาษาคนฟุ้งตอนนั้นมันฟุ้ง
เขาเรียกว่าบ่นพึ่มพำครับแต่เขาหาว่าผมบ้า
ทีนี้เรื่องที่ในสิงห์พี่ชายของในเป้งบอกว่า
เพื่อนของในเป้งที่อยู่แถวตลาดคลองเตยเนี่ยมาขู่เขาเนี่ย
ในเป้งบอกว่าความจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้
คือพอหวยหายแล้วเขามีกรณีกับพี่ชายเนี่ย
พี่ชายเขาก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนของเขาที่ทำงานเนี่ย
ทำงานอยู่ด้วยกันนะเพื่อจะยืนยันว่าไม่ได้ขโมยหวย
บอกถ้าน้องถูกจริงพี่ก็ต้องสบายด้วยสิ
จนวันนี้จะมากระทืบพี่จะมา ขู่พี่พี่รับไม่ได้แล้วมันไม่ใช่
เพื่อนของเขาก็เลยแค่บอกกลับไปว่าเออแบบนี้มันทำตัวเอง
หรือว่ามันอยู่ยากจริงหรือทำตัวเองให้อยู่ไม่ได้อะไรอย่างนี้
ไม่ได้ขู่ฆ่าเนี่ยเขาก็เอามาให้ดู
บอกทำนองว่าจะลาโลกลาก่อนโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้
เขาก็แค่ทักกลับไปว่ามันอยู่ยากหรือทำตัวเองให้อยู่ไม่ได้
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องเขาก็ยังไม่เคยเจอในสิง
แต่ยืนยันว่าไม่เคยขู่ทำร้าย ตามที่นายสิงห์บอกเอาไว้นะ
แต่ที่เขายังสงสัยคือเขาเป็นเพื่อนกับเป้ง ค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็สงสัยว่า ถ้าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของน้องชายหายเนี่ย
ทำไมในสิงห์ไม่ช่วยหา ทำไมนิ่งเฉยแล้วหนีออกจากบ้านไป
รวมถึงที่บอกว่ามีรายได้แตะหลักแสนต่อเดือนเนี่ย
จริงเหรอก่อนหน้านี้ยังเห็นยืมเงินจากคนอื่นอยู่เลย
แล้วเขาโพสต์ว่าอะไรอะ ลาก่อนโลกโซเชียลอะไรเงี้ย แล้วผมก็กลับไป มันอยู่ยากหรือว่าทำตัวเองให้อยู่ไม่ได้แค่นี้เอง แล้วเขาก็ พิมพ์ยาวๆมาผมก็ไม่ให้อ่านมากครับบอกตั้งแต่วันแรกแล้วที่ ลอตเตอรี่หายอะ แต่ในไลน์ในใน อืม อืม
เฟซที่เฟซมา บอกว่าไม่ได้บอกเพิ่งมา
กิดเรื่องแล้วค่อยมาบอกอะไรประมาณเนี้ย ผมก็งงเอ๊ะ ขนาดเรา
เป็นเพื่อนเขายังบอกเราตั้งแต่วันแรก ที่ลอตเตอรี่เขาหายเขาพูดอยู่
ว่ามันหายไปไงนี่ยังพูดอยู่ว่าหาดีๆดิเผื่อไปวาง
ที่ไหนเปล่า ในบ้านอะเขาบอกหาแล้วหาไม่เจอไม่มี
ไม่จริงครับ ผมยังไม่เจอหน้าเขายังไม่คุยกับเขาเลยครับ อืม ผมก็อยากจะ รู้เหมือนกันครับ ว่าเป็นเป็นยังไง เหตุการณ์เป็นยังไงมายังไง อืม ผมอยากเจอตัว สิงสูตรเหมือนกันครับ อ่า
ไหนก็ไหนเอาให้รอบด้านเพิ่มอีกนิดกันแล้วกันนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองคุยกับเพื่อนบ้านหน่อย
เพื่อนบ้านของพี่น้องคู่นี้เพื่อนบ้านบอกว่าปกติพี่น้องคู่นี้เขาก็ดูรักกันดีนะ ค่ะ
นี่แหละสิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากมีการแจ้งความเรื่องหวยหายกันเนี่ย
ก็เห็นฝ่ายพี่ชายขนของออกจากบ้านไปเลยก็ยังงงว่าเออเกิดอะไรขึ้น
ส่วนตัวก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรแต่ก็แปลกใจว่าถ้าส่วนของพี่ชายนะ
ว่าทำไมต้องหนีทำไมต้องขนของหนีกันเลยถ้าไม่ได้ทำจริง
ส่วนตัวน้องชายที่บอกมีเทพมีพรายกระซิบบอกหวยมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ
แต่เพื่อนบ้านคนนี้เขาบอกว่าเขาก็ยังสงสัยติดใจอยู่เพราะว่า ถามในเป้งและในเป้งบอกว่าได้เซ็นชื่อเอาไว้
เขียนชื่อเอาไว้ที่ลอตเตอรี่ ใช่ อืมสลักหลังไว้เรียบร้อย
เราก็ทางเพื่อนบ้านบอกว่าก็ยังถามอยู่ว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นเขาจะขึ้นเงินได้เหรอ
ถ้ามีโครนเอาไปจะขึ้นเงินได้ยังไงแต่ในเป้งยืนยันว่าถามไปยังเจ้าหน้าที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วบอกว่าขึ้นได้
คือไม่เราไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันอะเนอะเราเห็นแต่แบบเนี้ยเพราะว่าเขาก็อยู่มา

คนเชื่อเขาก็เชื่อนะ ของพวกนี้มันแล้วแต่คนเชื่อ

เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องอะเนอะ

เราก็ไม่รู้เขาไง

แต่เราไม่รู้สิ

จะได้ไปตามหาลุงที่ขายลอตเตอรี่ให้กับเป้งไงครับ
ก็จะได้มีความคืบหน้าตามลำดับ

เดี๋ยวรอประเมินก่อนนะคะว่าจะลงพื้นที่กันวันไหน อืม

ที่สุดแล้วนำไปสู่เรื่องโอละพ่อ

หรือว่าเอาของเขาไปจริงมันก็มีหมดนั่นแหละ